นับถอยหลังอีกเพียงแค่หกวันเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
ก็จะถึงวันที่สิบสามมิถุนายน

คือการครบรอบการจากไป
ปีของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ราชินีลูกทุ่งของเรานี่แหละคุณผู้ชมค่ะ

เปิดรายการมาปุ๊บหนึ่งสามสามหนึ่งมาแล้วนะแต่ตัวเลขยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยนอกจากเหล่าแฟนคลับของแม่พึ่งจะเดินทางไปกราบไหว้
เพื่อเป็นการรำลึกแม่พึ่งที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีแล้ว
เหล่าศิลปินที่มีแม่พึ่งเป็นไอดอลเขาก็ทยอยไปไหว้
แล้วก็ร้องเพลงให้แม่พึ่งได้ฟังเหมือนกัน
เช่นเดียวกับสามนักร้องลูกทุ่งสาวนี่เลยค่ะ
ที่เมื่อวานนี้เขาชวนกันไปไหว้แม่พึ่ง
พร้อมกับนำดอกกุหลาบสีแดง
ซึ่งดอกกุหลาบสีแดงเนี่ยเป็นดอกไม้ที่แม่พึ่งชอบมากนะคะ
ไปให้กับหุ่นแม่พึ่งสาม

สามสาวเขาพร้อมอกพร้อมใจกัน
ใช่ค่ะใส่ชุดลายเสือ
ซึ่งเป็นลายที่แม่พึ่งเขาชอบตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
ก่อนที่ทั้งสามคนจะไปร้องเพลงให้แม่พึ่งได้ฟังนะคะ
โดยพี่ฝนบอกว่าการมาในวันนี้เนี่ย
เพื่อเป็นการมาบอกกล่าวแล้วก็เป็นการรำลึกถึงพี่พึ่ง
เนื่องจากว่าวันจัดงานคอนเสิร์ตรำลึกเนี่ย
ตัวเธอเองไม่ว่างไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานได้
ก็เลยชวนอีกสองคนมาในวันนี้แทน
ก่อนที่ทั้งสามคนแม่นะ
ขอเอาใจนักเสี่ยงโชคแฟนเพลงแม่พึ่งนิดนึง
ด้วยการล้วงลูกปิงปองคนละหนึ่งลูกค่ะ
ช่วยกันดูหน่อยคุณสองคนเลขอะไรจ๊ะ
ศูนย์เก้าสาม ใช่ไหม

กับหก หกกระดกเป็นเก้า เก้ากระดกเป็นหกได้เช่นกันนะคะ

ตัวที่สองก็ว่ากันไปคุณผู้ชม
ยังอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
กับนักแสดงตลกซ้ายบุญสายหมู่เจ้าประจำของเราพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มค่ะ
ที่ถือเลิกงามยามดีเมื่อวานนี้วันที่ หก เดือน หก ปี สองพันห้า

เดินทางไปที่วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เพื่อร่วมพิธีบูชาองค์พ่อพญาครุฑปรเมษ
ปางเปิดขุมทรัพย์หรือว่าปางมหาราชเปิดขุมทรัพย์

ทำบุญตรงนี้เรารวยแน่นอนค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในสุพรรณบุรีค่ะ
เพื่อเปิดดวงรับทรัพย์ที่ทางวัดจัดขึ้นค่ะ

เพราะเมื่อวานนี้พี่ใจแอ้นนะคะยังได้ให้หลวงปู่ทำการลงฝ่ามือดวงดีตามภาพที่เห็นเลยค่ะ

ขีดไปเส้นวาสนามันต้องพุ่งแบบนี้ค่ะ
ฝ่ามือณเศรษฐีต่อเส้นวาสนาเพื่อเสริมดวงชะตาอีกด้วยค่ะ
และเมื่อลงพิธีเปิดดวงรับทรัพย์เสร็จแล้วจะชักช้าอยู่ใหญ่นะคะ

บางคนก็มองเป็นสามบางคนก็มองเป็นเจ็ดค่ะคุณผู้ชม
แต่มันเป็นเจ็ดสี่ห้านะคะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะพี่ใจแอ้นยังไปล้วงหายนำโชคที่หน้าองค์พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีค่ะ
ก็ได้เลขดังนี้ค่ะคุณผู้ชม ไหน

ลูกแรกนั้นก็จะมีสองเลขนะคะนี่ไง

สุพรรณบุรีค่ะพาไปทำบุญเติมพลังสายมูกันต่อกับนักแสดงสาวคุณระดาค่ะ
คู่บุญของพี่พศนั่นแหละค่ะเขาบอกว่าเป็นนักแส

ที่วัดสว่างอารมณ์พร้อมขอพรจากหลวงพ่อแป๊ะค่ะ
พอทำพิธีเสร็จปุ๊บนะคะนักแสดงสาวยังได้ไปไหว้

หากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ
แล้วก็ได้โชคลาภมาก็จะกลับมาทำบุญอีกครั้งค่ะ
โดยจะนำเครื่องบูชาแล้วก็มาทำบุญให้หลวงพ่อแป๊ะด้วยนะคะ
เลี้ยงหันพระภิกษุทั้งวัดเลยนะคะ
เมื่อพูดอธิษฐานเสร็จนะคะไม่รอช้าค่ะ
คุณระดาก็ไปล้วงลูกปิงปองนะคะ
ตัวเลขภายในกระบุงนี่คุณผู้ชม

ได้เลขหกกับเลขสองนะคะนี่
แล้วก็โชว์แบบว่าแฟนที่มารอทำวงทำบุญอยู่นะคะ
นะคะเป็นเลขจากนักแสดงสาวสวยน้องระดา
มือน้องลายอัคระที่หลวงพ่อเขียนเป็นเลขหกเหมือนกันนะ
ใช่คล้ายเลขหกเหมือนกันแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันเนอะ